อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ไม่มีใครห้ามเหรอคะ เต้นจะรายการจบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
อย่างที่คุณโรสลินบอกไปวันนี้ฟ้าโปร่งโร่งสบายนะคะ
ต้อนรับวันยิ้มโลกวันนี้วันที่สามสิบกันยายนนะคะ
แหมหลายคนก็ต้องยิ้มแหละเพราะเงินเดือนออกจะเอาไปซื้ออะไรเย็นนี้ต้องคิดแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นอกจากจะออกไปช้อปปิ้งตลาดช่วงเที่ยงเนี่ยได้อย่างสบายแล้วนะคะ
ซักผ้าก็ได้ล้างรถก็ดีแห้งแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศทำไมดิฉันพูดแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะปรากฏว่า
เช้าวันนี้ไหนคะเมฆไม่มีเมฆในประเทศไทยเลยนะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งสบายแต่ถามว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
จะต้องย้ำเตือนกันนะคะเกี่ยวกับข่าวที่บอกว่าจะมีพายุเข้ามา สามสี่ ลูกช่วงนี้นะคะ
กลัวว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
ให้คุณผู้ชมสังเกตเห็นตัวแอลตรงนู้นนะคะ
ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามตอนนี้มีหย่อมความความกดอากาศต่ำปรากฏตัวขึ้นมานะคะ
แต่ที่ต้องจับตามองก็คือช่วงประมาณวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยเขาจะค่อยเคลื่อนเข้ามานะคะ
เขาจะสลายตัวที่ไหนสลายตัวที่เวียดนามหรือเข้ามาสลายตัวที่ไทย
จุดที่เขาสลายตัวนี่แหละจะทำให้เกิดฝนนะคะ
แต่ย้ำว่าเป็นยอมความกดอากาศต่ำนะคะฝนอาจจะไม่เยอะมากนักนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะและช่วงนี้แดดก็แรงด้วยน้ำก็ระเหยขึ้นฟ้าไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะมาตรวจสอบเรื่องของพายุมินดูเล
อยู่ตรงแถวประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ
คาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของประเทศไทยค่ะ ฝนไหนคะฝนฝนน้อยมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
จุดที่มีสีฟ้าเนี่ยบอกว่ามีเมฆแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นฝนหรือไม่
แต่ลักษณะนี้จะมีเมฆนะคะส่วนฝนที่อาจจะเกิดได้เป็นฝนลักษณะมาเร็วไปเร็วค่ะช่วง
เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายจนถึงค่ำเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าเกิดขึ้นทั่วไทยนะคะแต่เว้นภาคอีสานสักนิดนึงนะคะ
นี่คือเรื่องของฝนในประเทศไทยส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ทะเลอันดามันเนื่องจากลมยังคงแรงนะคะทำให้มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยโปร่งโล่งสบายค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่ต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของปริมาณน้ำ
สถานการณ์น้ำที่อ่างทองค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อย
เกินต้านเกินต้านจริงนี่คือภาพของการพิสูจน์คำว่าเกินต้านนะคะ
พนังกั้นน้ำคอนกรีตบริเวณหลังชุมชนแปดเก้าสิบที่ตำบลคลองปรากฏอำเภอป่าโมก
น้ำกัดซะพังทลายเป็นทางยาวค่ะยาวเท่าไหนยี่สิบเมตรยาวนะคะ
มวลจากแม่น้ำเจ้ามวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนประมาณสามร้อยหลังคาเรือนค่ะ
และน้ำตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านเร่งขนย้ายเข้าของหนีน้ำท่วมกันจ้าละวันเลย
อีกหนึ่งจุดที่ต้องตรวจสอบคือลบบุรีค่ะ
วิกฤตเจ็ดอำเภอจากสิบเอ็ดอำเภอตอนนี้น้ำท่วม โดยเฉพาะที่บ้านหมี่บางจุดสูงมากกว่าสองเมตรอะค่ะ
คือถ้าที่ฉันไปเดินอยู่หรือไปยืนอยู่คือมิดหัวที่ฉันหายไปเลยนะคะ
ตอนนี้รถใช้ไม่ได้ใช้เรือได้เท่านั้นนะคะ
และระดับน้ำยังคงคาดว่าเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
เพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายที่รับน้ำจากอำเภอลำสนทิ
ตอนนี้เองทุกตำบลที่อยู่ติดคลองชัยนาทป่าสักมวลน้ำทะลักเข้าเต็มพื้นที่เรียบร้อยค่ะ
ยังคงส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องด้วยรอยยิ้มรอยยิ้มนี้นะคะ
ส่วนหน้าที่ของทีมข่าวไทยรัฐรวมถึงรู้ก่อนร้อนหนาวคือการตรวจสอบสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะคะ
ว่าหลังจากนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะรวมถึงรอยยิ้มนี้ค่ะ
จะต้องต้อนรับการท่องเที่ยววันที่หนึ่งตุลาคมนี้แล้วนะคะ
เกาะแก่งต่างเกาะพงันเกาะเต่าเกาะยาวเกาะใหญ่เกาะพีพี
มาเกาะกันเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันต้องไปเช็คก่อนนะคะว่า
ถ้าจะเข้าพื้นที่ของเขาต้องทำยังไงบ้างนะคะ อืม